คุณผู้ชมครับมาดูปัญหาของสองบ้านนี้นะ
บ้านหนึ่งอยู่ตรงหัวมุมอยู่ตรงหัวมุม
เวลาจอดรถก็อาจจะล้ำไปบ้าง
อีกบ้านหนึ่งอยู่ในซอยเป็นทางตัน
แต่บ้านหลังนี้ มาสร้างหลังคาจอดรถอยู่ติดกับ ผนังของบ้านหลังนี้
ทะเลาะกันสินะฮะทะเลาะกันยังไงไปดูครับ

เข้าใจว่าคุณบอกว่าผมจอดรถล้ำออกมาเข้าออกยาก

ข้างบ้านผมเนี่ยคือภูมิภูมิทัศน์ในการมองเห็นเนี่ย
คือมันสามารถมันมันได้เหรอ
คุณมาก่อสร้างในที่อย่างนี้มาทำได้เหรอ

มันไม่ใช่หน้าบ้านผมผมไม่ได้เดือดร้อนอันนี้ผมเดือดร้อน
คุณผู้ชมอาจจะยังนึกไม่ออกว่าโครงสร้างหรือว่าสัดส่วนต่างของสิ่งปลูกสร้างตรงนี้มันเป็นยังไง
เรามีภาพอธิบายครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
นั่นคือหลังคาที่จอดรถของบ้านทางซ้ายมือของคุณผู้ชม นะ ค่ะ
แล้วบ้านทางขวามือเนี่ยอยู่ปากซอย เขาก็อาจจะจอดรถแล้วหัวมันทิ่มมาเลย เลยมาทางซอยนี้
แต่เจ้าของบ้านที่อยู่ซ้ายมือมาสร้างที่จอดรถชิดกับฝาบ้านของเขา
และเห็นไหมครับว่ามีต้นไม้มีอะไรด้วยเขาบอกว่าเวลาเจ้าของบ้านทางซ้ายมือมาลดน้ำต้นไม้อะไรเนี่ย
มันทำให้หน้าต่างบ้านเขาผูกไปด้วยเลยเพราะมันชื้น
คุณผู้ชมเห็นว่ายังไงครับสำหรับกรณีนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทาวน์เฮาส์ย่านปากเกร็ดครับ
อยู่ในซอยติวานนท์ปรักเก็ตยี่สิบเจ็ดถนนติวานนท์ตะบนบางพูดนะฮะ
คือทะเลาะกันเรื่องการจอดรถ
นายธวัชชัยจันลำเขาอายุยี่สิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้านหลังหัวมุม
และนางเยาวลักษณ์ชัยสารอายุหกสิบปีเป็นคู่กรณีอยู่ในซอยตัน

เนื่องจากนายธวัชชัยเนี่ยบ้านติดถนนครับ
ก็จอดรถกระบะล้ำมามันก็ปิดเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหม หัวรถกระบะบางทีมันก็ยื่นออกมาเลยแบบนี้นะครับ
ทำให้บ้านของนางเยาวลักษณ์ที่อยู่หลังในสุดไม่พอใจ
เธอบอกว่าเธอขับเข้าออกลำบาก
นายธวัชชัยก็ไม่พอใจเหมือนกันที่คุณเยาวลักษณ์เนี่ยมาสร้างหลังคาบ้านเนี่ย
บอยู่กับผนังบ้านเขาเนี่ยกำแพงบ้านเขานะครับ
ทำเป็นที่จอดรถส่วนตัวนะครับ
คือนอกจากจะบังทัศนียภาพข้างบ้านแล้วเนี่ย
อย่างที่ผมบอกเขาปลูกต้นไม้เอาไว้
แล้วก็มาลดน้ำลดน้ำลดน้ำนะฮะ
เขาบอกว่าสีปูนผนังเขาลอกอะเนี่ยเนี่ยเพราะมันอยู่ ใกล้กันแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย นะฮะ อ่า ค่ะ
ผนังนั่นคือผนังบ้านคุณธวัชชัยที่จอดรถนี้คือที่จอดรถบ้านคุณเยาวลักษณ์นะ
มาชิดผนังบ้านเขา อ่าถูกต้อง
ธวัชชัยเจ้าของบ้านหลังมุมเล่าบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาสองปีกว่าแล้วโอ้โหมีปัญหาตลอด
เจรจาบอกให้ย้ายกระถางต้นไม้หรือหลังคาออกได้ไหมคู่กรณีไม่ยอมบอกฉันมาอยู่ก่อน
ไปร้องเรียนกรรมการหมู่บ้านไปร้องเรียนอำเภอเทศบาลเรื่องเงียบนะ
เขาบอกเขาอดทนมาตลอดแต่ครั้งนี้เขาบอกเขาเหลืออดละ

คนเก่าเขายังทำยังทำอะไรเขาไม่ได้เขาพูดมากับผมอย่างนี้ผมก็เลยนิ่งแล้วก็ไปแจ้งสำนักงานเขต
ปากเกร็ด เทศบาลเขตปากเกร็ด แจ้งไปมีการติด
ต่อมาว่าจะเข้ามาดูพอบอกจะเข้ามาดูเสร็จ
แล้วติดต่อมาแล้วก็เงียบไปเลยครับ พอเงียบไปผมก็จะทำไงแล้วผมก็เลยเลือกที่จะนิ่ง พออยู่มาสักพักหนึ่งก็มาโดน ด่าก็คือโดนด่านี่แหละก็เลยเป็นปัญหาตามคลิปครับ คุณผู้ชมคิดว่า
ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้างไปฟังพี่เยาวลักษณ์เขาบ้าง
เจ้าของบ้านคู่กรณีเธอเล่าบอกว่า
ธวัชชัยเนี่ยนะมาต่อว่าฉันเรื่องทำหลังคาข้างบ้านของเขา
คือเขาบอกว่ามันเป็นสาธารณะนะไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนี้
นี่ที่ธวัชชัยมาอ้างนะมันเป็นที่สาธารณะ
แต่คือเขาบอกว่าก็นี่หน้าบ้านฉันน่ะเออหน้าบ้านฉันน่ะ
แม้มันจะไปชิดฝั่งนู้นมันก็หน้าบ้านฉัน

ตั้งแต่เจ้าของเก่าก่อนธวัชชัยจะมาอยู่ซะอีก
เขาก็ไม่เห็นว่าอะไรเพราะมันเป็นซอยตัน
แล้วก็ไม่ใช่ที่กลับรถด้วยเอ้าลองฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้าง
พี่ย้ายหลังคามาอยู่ทางนี้สิผมจะได้จอดรถตรงนี้
แล้วเราก็บอกย้ายได้ยังไงมันเป็นบ้านของเรา
แล้วเขามาจอดได้ยังไงนี่มันหน้าบ้านเรา
เพราะเขามีรถส่งของเยอะนี่พี่ เออแล้วเราบอกว่าได้ยังไง
ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่พอใจเรา เขาไปแจ้งไปแจ้งตำรวจมาจับ
นกเราบ้างอะไรบ้าง มันก็เป็นอย่างนี้ระหองระแหงกันมาอย่างนี้
โอ้โหดุเดือดในเพจเราดุเดือดมีการแสดงความเห็นมา
ก็น่าคิดอย่างว่าจริงทั้งสองฝั่งเลย
เทศบาลนครปากเกร็ดบอกว่าเคยมาตรวจสอบแล้ว
บอกทั้งสองฝ่ายตกลงกันเองเพราะทั้งคู่เนี่ยต่างอ้างสิทธิในพื้นที่ดังกล่าว
ทำไมให้ตกลงกันเองจะตกลงได้เหรอคะ?
อย่างนี้เทศบาลบอกว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเทศบาล
คือไม่ได้มีการมอบหมายให้ทางเทศบาลมาดูแล

กรรมการหมู่บ้านเขาบอกว่าเรื่องนี้ลูกบ้านต้องตกลงกันเอง
หมู่บ้านมีหน้าที่แค่เก็บค่าส่วนกลาง
มันจะตกลงกันได้เหรอครับเพราะฟังเท่าที่ฟังทั้งสองฝ่าย

เดี๋ยวครับคุณวรพรขึ้นขนาดนี้มีประสบการณ์หรือเปล่าครับ
แต่แต่รู้สึกว่าอินอินไปด้วยจริง
คือแต่ละฝ่ายมีเหตุผลด้วยกันทั้งคู่เป็นของตัวเอง
แล้วถ้าทั้งสองฝ่ายต่างมีเหตุผลด้วยกันทั้งคู่

คือถ้าลงอย่างนี้ไม่มีทางลงได้แน่

ถ้าถามว่าใครผิดแต่ละฝ่ายก็จะชี้ไปที่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม่จบแน่มันต้องมีคนกลาง
ไม่มีข้อสรุปแต่คุณผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรที่ส่งมา
ขอบคุณมากเราได้อ่านแล้วนะฮะครับ
เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหอยากรู้เหมือนกันนะ

แสดงว่ามันก็คงจะเลื้อรังมานานแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ